ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะบางทีเกิดเป็นผู้หญิงนี่มันก็ลำบากจริงอะค่ะ
ผู้หญิงคนนึงนะคะเธอเป็นนักธุรกิจค่ะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาร้องเรียนเลยบอกว่า
เธอเนี่ยถูกรองผู้อำนวยการสถาบันฝึกอบรมผู้นำข่มขู่ลวนลามบุกมาพังประตูห้องพัก
พอเธอขู่ว่าจะแจ้งความโอ้โหโดนสวนกลับมาบอกว่า อยากแจ้งก็แจ้งเพราะเขารู้จักคนมีสีเคลียร์คดีได้หลายคนครับ
คนมีสีโดนอ้างอีกแล้วค่ะนี่นี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี สิบแปด พฤศจิกายนตามเวลาในกล้องเลยนะคะบ่ายสองโมง
ผู้ชายคนนี้ เขามาขโมยคีย์การ์ดห้องพักในตู้เก็บ
จดหมายค่ะ หลังจากนั้นก็บุกไปทุบประตูห้องของผู้หญิงคน
หนึ่งที่เธอเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ เธอชื่อว่า
นัทเนี่ยคุณนัทวัยสามสิบสองปีหลังจากที่ผู้ชายมาขโมยคีย์การ์ดแล้ว
ปุ๊บก็ขึ้นไปแล้วก็ไปบุกทุบประตูห้องเธอบอกว่าคนก่อเหตุ
เป็นรองผู้อำนวยการสถาบันฝึกอบรมผู้นำภาครัฐและภาคเอกชน
ชื่อดังเธอรู้จักเพราะว่าเธอสมัครเข้าเรียนที่สถาบันนี้พอ
เรียนไปได้พักใหญ่ก็ถูกผู้ชายคนนี้ฉวยโอกาสลวนลามอยู่หลาย
ครั้งทั้งที่ผู้ชายเองก็มีภรรยาแล้วแล้วนี่ค่ะ มาวอแวร์อยู่

ไม่ได้แนะนำให้เธอโทรไปบอกภรรยาคนก่อเหตุค่ะเธอเลยตัดสินใจ
ส่งคลิปนี้ไปให้ภรรยาคนก่อเหตุหวังว่าเออช่วยปรามสามีคุณหน่อยเถอะ
กลายเป็นว่า สิบเก้า พฤศจิกายน ภรรยาคนก่อเหตุไปแจ้งความเธอข้อหาข่มขู่และละเมิดสิทธิ์อีก
แต่หนูโทรไปหลายรอบไม่ติด หนูก็เลยเป็นการส่งข้อความไปขอร้องเขา
ให้หยุดความให้หยุดพฤติกรรมของสามีเขาส่งข้อความไปเขาก็บอกตอบกลับมาว่าขอบคุณค่ะ
ว่าหนูไปข่มขู่เขาไป เอาเอาอะไรนะเอาไปละเมิดสิทธิไปอันเนี้ยค่ะข่มขู่เมียเขาภรรยาเขา
ให้คุณเดินทางมาที่โรงพักด้วยเอาจริงหนูก็ยังกลัวๆเขาอยู่นะ
เขาก็เป็นรองผอด้วยคือใครทำอะไรเขาก็ไม่ได้
ทีนี้เธอบอกด้วยนะคะว่าเธอไปแจ้งความที่สพบางบัวทองแล้ว
เพื่อจะเอาผิดกับคนก่อเหตุข้อหารักทรัพย์ข้อหาพยายามบุกรุก
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์แต่ก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอย่างที่บอก
คนก่อเหตุอ้างบอกว่าเขารู้จักคนมีสีระดับในพล
เคลียร์คดีได้หลายคนเธอก็เลยตัดสินใจ
ขอร้องผ่านสื่อมวลชนด้วยอีกแรงก็แล้วกัน
แล้วก็พาทีมข่าวไปดูความเสียหายห้องพักด้วยนะคะ
เพราะว่าห้องพักเธอเนี่ยวงกบประตูแตก
เบ้าลูกบิดก็หลุดนี่ค่ะสภาพเป็นอย่างนี้เลยครับ
ทีมข่าวก็สอบถามความคืบหน้าคดีไปทางพันธุ์ตำรวจเอก
พฤกษ์จำรูนศาสตร์ผู้กำกับการสพบางบัวทองนะคะ
บอกว่าคดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
ผู้เสียหายและออกหมายเรียกรองผอคนนี้แล้ว
เดี๋ยวจะให้มาพบตำรวจ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่ายืนยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ